มาต่อกันที่นางเอกวิกน้อยสีอีกคนนะคะ

ก็เลยต้องถามหน่อยนะคะละครเรื่องล่าสุดโอ้โหจูบจริงเต้ยพงศกร
จูบแบบว่าประกบปากไปเลยแบบนี้
ภูผาว่าไหมนะคะนางบอกว่าภูผาไม่ว่าเลยบอกไฟเขียวผ่านตลอด
เพราะว่าดีใจที่แฟนตัวเองได้พัฒนาแบบก้าวกระโดดคุณผู้ชม
นะคะแล้วก็ด้วยความสมจริงของฉาก love scene รู้ไหมคะใครโทรมาหา เพื่อนซี้ใหม่ดาวิกาโทรมาถามว่าเธอเธอแฟนเธอไม่ว่าเหรอ โป๊แตกเลยนะแสดงว่า ใครคะ ตายแล้ว
ว่าใหม่เวลาเล่นอันนี้ดิฉัน
คิดเองนะคะซึ่งนะคะมิ้นก็บอกว่าเออก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะส่วนตัวก็ยอมรับว่ามีเขินเหมือนกัน
ถ้าเรื่องหน้ามีบทแซ่บอีกนะคะก็จะเปิดใจมากกว่านี้ละจ้า
คือไม่เคยเล่นนะครั้งแรกที่เล่นแบบดุเดือดขนาดนี้ก็ตื่นเต้น
เขาเหมือนแบบพอเห็นเรื่องนี้เราได้พลิกคาแรคเตอร์เขาก็อยากเห็นเราแบบ
ดาวิมาถามว่ามินมินพี่ผาห่วงไหม
ไม่หึงไม่ห่วง ไม่ห่วง
ไม่มีอะไรเลยแบบพี่พาแบบอะไรกัน
เขาบอกว่าต้องทำให้ดีนะ

บภูผามาสิบปีแล้วนะคะก็ไม่ได้มองใครเพราะว่าภูผาคือแฟนคนแรก
นางยังตอนให้สัมภาษณ์บอกว่าหนูไม่ค่อยคุ้มเลยนะพี่
หมายถึงว่าการใช้ชีวิตนางแซวตัวเองค่ะ
ตอนนี้นะคะก็มองเรื่องอนาคตไปเรื่อยก่อนนะคะไม่ได้จริงจังอะไรค่ะ
ล่าสุดค่ะมิ้นท์ก็เพิ่งเข้าไปคอมเมนต์ยินดีกับคิมเบอร์รี่ด้วยนะคะ
คืออย่างนี้ย้อนกลับไปนิดนึงนิดนึงเมื่อหลายกี่ปีแล้ว
กับหมากเขาเคยมีเรื่องไม่ถูกใจกัน
แต่ว่าตอนนี้เขาเป็นเพื่อนกันแล้วล่ะค่ะนะคะ
ก็ถามนะคะว่าถ้าสมมุติเนี่ยค่ะหมากคิมก็เชิญไปงานไปไหม
เขาบอกว่าไปแน่นอนค่ะไปฟังเสียงหน่อยค่ะ

อะไรอย่างเงี้ย คือ ไม่มองใครจริงหรอ

คือแบบ เป็นแฟนคน

มันก็ยังเหมือนแบบเป็นจุดเริ่มต้นอีกจุดนึง
ที่เราก็ยังมองไม่เห็นว่าเราจะเออไปด้วยกันยังไง

คิมก็บอกว่าเราไปก่อนแล้วก็บอกเขาไปก่อน

ถ้าเขาเชิญก็ยินดีจะไปอยู่แล้วค่ะ

เพราะว่าอย่างที่บอกไปปลายปีนี้เราจะได้ไปงานแต่งของดาราดังหลายคนเลย

สิบมิถุนาเนี่ยต้องไปแน่นอนเลยนะคะ
แจ๊คต้องเตรียมตัดชุดหลายงานเลยนะคุณผู้ชม
เดี๋ยวรอดูบรรยากาศจากพี่แจ๊คแล้วกันนะคะ